คนนี้ก็ทำเต็มที่เลยแต่ว่าไม่ได้ปีปากบ่นอะไรนักหนา
แต่ก็ยังมีกระแสต่างนานาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นค่ะกำลังใจดีก็ต้องมาจากคนข้างกาย
อย่างสาวก้อยรัชวินนี่แหละค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญ
กำลังใจดีจากก้อยรัชวินแฟนสาวนั่นเอง

เพื่อระดมเงินบริจาคไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนกว่า สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศไทยค่ะ
โดยนักร้องนักแสดงสาวก็ได้โพสต์นะคะ
ถึงหนุ่มคนรู้ใจว่ากิจกรรมก่อนแยกย้ายกันไปทำภารกิจของตัวเองเนี่ย
ตูนเลยว่าอยากจะวิ่งให้เร็วขึ้นอึดขึ้นแล้วก็วิ่งให้ไกลขึ้น
ก็เลยต้องมาเป็นเทรนเนอร์ช่วยฝึกวิ่งให้ก้อยนะคะ
วิ่ง ห้าเก้า ต่อ หนึ่ง กิโลสลับเดิน สองร้อย เมตร
ทำติดต่อกันไปแบบนี้สี่เซตระยะห้ากิโล

ต่อด้วยจ๊อกกิ้งเบาอีกวิ่งสบาย
วิ่งไปคุยไปสุดอากาศบริสุทธิ์ในสวนรถไฟ

ระหว่างวิ่งค่ะก็มีคำถามเกิดขึ้นมาในหัวเหมือนกัน
ว่าเรากลายเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
คนที่อยากจะตื่นเช้าและออกมาวิ่งกับคนที่รัก คนที่อยากจะ
พื่อให้ตัวเองเป็นคนที่วิ่งได้ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นโดยที่เราไม่ต้องรู้สึกฝืนหรือว่าจำเป็นที่จะต้องทำรู้ไหมคะว่าเพราะอะไรคุณ เพราะว่าวันหนึ่ง เพราะอะไร
ค่ะเราจะได้วิ่งไปพร้อมๆกันนะ หวานอยู่เหมือนกัน นะคุณ แล้ว ก็ใส่อีโมจิรูปยิ้มพร้อมกับติดแฮชแท็กทิ้งท้ายว่า อืมโอ้ ซึ้งใจ นะ
โครงการฟิตร่างกายเพื่อไปวิ่งกับแฟน
เป็นคู่รักที่ต้องเอาเป็นต้นแบบอยู่เหมือนกันนะคุณ
เพราะว่าเขาชวนกันไปทำกิจกรรมที่ดีนะคะ
เข้าฟิตเน็ตเพื่อเตรียมพร้อมค่ะคุณ
กับภารกิจ เก้า คนละ เก้า ล่าสุดของพี่ตูน
เป็นภารกิจที่ครั้งยิ่งใหญ่จริงนะคุณ

เริ่มกิจกรรมวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ตูนด้วยแล้วกันนะคะ